พูดถึงเรื่องของการชุมนุมหน่อยเราติดตามสถานการณ์การชุมนุมกันมาก็พอสมควรแล้วยิ่งระยะหลังๆเนี่ยเริ่มมีการยกระดับเริ่มมีท่าทีที่ออกมาชัดเจนมากขึ้น
หนึ่งในนั้นคนบันเทิงหลายคนก็ออกมาแสดงจุดยืนออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
หนึ่งในนั้นคือคุณสุกัญญามิเกลค่ะเป็นนักร้องสาวมาเท่าหลายคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่ทันบ้างถ้าเป็นน้องๆหนูๆรุ่นใหม่

คืนนี้เธอพูดอะไรไปบ้างลองไปฟังกันนะคะ เอาไม่ได้สิ ประเทศไทยไม่มีสถาบันไม่ได้นะ

พี่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเท่ากับการที่
พี่ไปอ่านเจอคำคำหนึ่ง

คำว่าปีสี่เก้าห้าหนึ่ง ไอ้พวกเนี้ยเป็นสารตั้งต้นของความไม่ยุติธรรมในสังคมนี้
โอ้โหคำนี้มันแบบ แม่งคือระเบิดพี่เลยอะ
คนที่เขาไม่ได้ตั้งใจล้มเจ้าแล้วเจอสิ่งนี้เข้าไปเขาก็เจ็บปวดมากๆนะ
พี่ตอนนั้นพี่ก็คิดน้องมันพูดเรื่องนี้กันสิบข้อ
ขอไปเช็คก่อน ว่ามันมีล้มไหมวะ ถ้ามีแค่ติ่งเดียวกูไม่ไป
ตรวจเช็คแล้วเนี่ยมันไม่มีการล้ม มีแต่การขอร้องว่าปรับเปลี่ยนได้ไหม
มันมีช่องว่างทำให้คนที่ใช้สถาบันเอามาทำมาหากินเนี่ยครับหรือแอบอ้างเนี่ยครับเยอะมาก
เราคัดมาให้ฟังบางส่วนนะคะก็จริงสามารถยังไปติดตามหรือว่าเปิดฟังกันได้
คลิปนี้เนี่ยคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
ถ้าใครที่ติดตามข่าวสารการเมืองมาตลอดเนี่ยอย่างที่คุณสุกัญญาก็พูดแล้วก็มีภาพประกอบ
คุณสุกัญญามิเกลเนี่ยเคยเป็นผู้เข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยหรือกปปสนะคะ
เธอบอกว่าปัจจุบันนี้เธอหันมาร่วมการชุมนุมกับกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอบอกว่าเธอไม่ได้ย้ายข้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าเปลี่ยนสีนะ
แต่เธอพินิจพิเคราะห์ดีแล้วว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษาเนี่ยไม่มีข้อไหนที่จ้องจะล้มล้างสถาบันที่เธอรักและหวงแหน
คุณสุกัญญาบอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เธอรู้สึกเจ็บปวดนะที่มีคนมาดอดด่าทอด้วยความเจ็บแค้นว่าพวกเธอก็คือกลุ่มคนที่ออกไปชุมนุมในช่วงเวลาย้อนกลับไปนั่นน่ะคือสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในวันนี้
แล้วก็คงจะไม่ได้ออกไปร่วมชุมนุมกับน้องแต่ก็จะส่งกำลังใจให้
คุณสุกัญญายืนยันนะคะว่าที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ออกมาปั่นกระแสอะไรใดเลย
แต่แค่อยากแสดงเจตนารมณ์ของตัวเอง
ศึกษาข้อมูลดีแล้วแต่ต้องศึกษาให้ดีด้วย
เพราะทุกอย่างมีเบื้องลึกเบื้องหลัง

นี่หลายคนก็พูดถึงกันเยอะเหมือนกัน
จากทวิตนี้ของคุณซายเจริญปุระนะคะ
คุณซายทวิตข้อความสองบรรทัศน์เนี่ย
ลิลลี่อย่าเพิ่งดีเอ็มมาหลังไมค์พี่เลยนะคะ

อันนี้คือสิ่งที่คุณซายโพสต์เอาไว้
คือประเด็นเนี่ยคือแฟนคลับของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์

คุณซายก็บอกว่าคือน้องรักเขาพี่เข้าใจ

แล้วจะให้พี่ปกป้องก็ไม่ได้อะค่ะ

อันนี้เอาเฉพาะชื่อแอคที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าและเรายังไม่ได้ล
ความเจอแบบนี้พี่ก็เหนื่อยอะซึ่งก็ต้องขออธิบายก่อนว่าคำว่าลิลลี่เนี่ยก็คือแฟนคลับของสาวลิซ่าสมาชิกวง Blackpink คือลิซ่าจริงๆเธอเป็นคนไทย

แล้วก็โด่งดังอยู่ที่ประเทศเกาหลี
ตอนนี้ก็คือดังไปทั่วโลกแล้วนะคะ

สมาชิกวงแบล็คพิ้งเนี่ยถูกเรียกร้อง
คือลิซ่าถูกเรียกร้องให้ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง

หรือคุณอยากจะออกมาพูดอะไรถึงสถานการณ์ตอนนี้บ้าง
ซึ่งลิซ่าเนี่ยไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง

ก็เลยทำให้ชาวโซเชียลไปรุมถล่มลิซ่าหนักมาก
ลิลลี่หรือว่าแฟนคลับของลิซ่าก็เลยเป็นห่วงอะค่ะ
ส่งข้อความส่วนตัวมาทางทวิตเตอร์
ขอร้องให้คุณซายเจริญปุระช่วยปกป้องลิซ่าหน่อยได้ไหม
คุณซายก็อย่างที่ทวิตออกไปนะคะว่า
คือเนี่ยคือเข้าใจ
เข้าใจในกลุ่มของลิลลี่หรือว่ากลุ่มแฟนคลับ
แต่ว่าคุณชายก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้จะช่วยปกป้องยังไง
มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละคนเป็นความคิดเห็น
เป็นสิทธิของแต่ละคนด้วยเหมือนกันเนี่ย
คือน้องรักเขาพี่เข้าใจแต่หนูจะมาปวดใจกับสิ่งที่เขาโดน
แล้วจะให้พี่ปกป้องก็ไม่ได้อะค่ะมากันทีสามสิบยี่สิบแอคเคาน์อะไรอย่างเงี้ย

เธอก็บอกเหมือนกันนะคะว่าพอทวิตข้อความนี้ไปเนี่ย
ก็มีกลุ่มแฟนคลับบางส่วนที่รู้สึกไม่พอใจ
แล้วก็มารุมด่าคุณซายเหมือนกันว่าเออคุณซายอยากจะมีซีน
อยากจะปั่นกระแสนู่นนี่นั่นโน่นแต่คุณจายก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
ก็เข้าใจความเป็นไปที่มันเกิดขึ้น
ส่วนร็อกรุ่นใหญ่นะครับอย่างเสกโลโซทุกการชุมนุมเนี่ย
เขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะครับ
แต่ทำไมการชุมนุมทางการเมืองครั้งนี้เขาหายไป
นี่แหละครับพี่เสกโลโซนะครับ บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
คือก็ติดตามอยู่ตลอดความเคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่ตอนนี้ที่ไม่ขอมาเคลื่อนไหวการเมืองใดเนี่ยนะฮะ
แม้ว่าจะติดตามอยู่เพราะว่ากำลังรักษาตัวเองจากโรคซึมเศร้าครับเอาฟังพี่เสกบอกหน่อยฮะ อืม ไม่ไม่ขอไปยุ่งดีกว่าเพราะตอนนี้ตอนนี้ผมเองก็ไม่ไม่พร้อมที่จะ ไปยุ่งกับเขานะครับ ผมเป็นซึมเศร้าอยู่ด้วยตอนนี้พี่ยังเป็นซึมเศร้าอยู่งานก็น้อยลงบ้างนะครับ เช่นเดียวกับการวิภากรนะครับภรรยาของเสกโลโซที่ออกมายอมรับ
การชุมนุมครั้งนี้เนี่ยกระทบกับงานคอนเสิร์ตอยู่บ้างครับแล้วก็แฟนคลับของเธอและเสกก็อยากจะให้ออกมา
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เพราะกลัวว่าจะอดใจไม่ไหวเดี๋ยวไปโพสต์พาดพิงฝ่ายใดคุณการยอมรับตรงๆบอกว่า
ตอนนี้เธอกับคุณเสกเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่หลายคดี
รอลงอาญาอยู่ก็มีนะครับจึงขอพักเรื่องการเมือง
อย่างไรก็ตามเธอกับสามีหรือว่าคุณเสกเนี่ยก็อยากให้คนไทยเนี่ยกลับมารักกันครับ
มีแฟนคลับบางส่วนอยากให้พี่เตงออกมาแบบแสดงจุดยืนทางการเมือง
ไม่ไม่ยุ่งพวกเราไม่ขอพูดเรื่องนี้
ก็เป็นความเห็นตรงกันห้ามไปแตะ
อาจจะเห็นแบบว่าเอออะไรอย่างนี้อยู่แต่แบบว่าทำไม่ได้ไง
รอลงอาญาด้วยอะไรด้วย ก็เลยปล่อยไปเลยไม่ดูเลยอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวถ้าเกิดดูนะเดี๋ยวได้ไปโพสต์อีก
จริงก็อยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม
อยากให้นิ่งเหมือนแต่ก่อนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ